ก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนคลับโอ้ตกอกตกใจ
เพราะว่าคุณนิโคขึ้นภาพจอดำนะคะ

สักพักหนึ่งนะคะวันถัดมาค่ะ

มาวันนี้ค่ะก็เจอคุณหนุ่มสอนรามนะ
ก็ได้ขอออกมาชี้แจงถึงสาเหตุเลยค่ะ
ว่ามีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันเล็กน้อยแต่ก็ได้ปรับจูนกันแล้วค่ะ

ความรักของเราเนี่ย มัน มันก็ต้องมีอุปสรรคบ้าง นะครับ
มันก็มีบางอย่างที่เราอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันนะครับ
แต่พอเข้าใจไม่ตรงกันเนี่ยมันก็ต้องใช้ระยะเวลา
เพราะว่าระยะเวลาที่เรารู้จักกัน มันค่อนข้างที่จะเพิ่งเริ่มต้น
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เข้าใจกันเป็นอย่างดีแล้วครับผม

มันเป็นเรื่องอื่นที่เข้ามาแล้วทำให้มากระทบกับเราสองคน
ผมขออนุญาตอธิบายเท่าที่ผมอธิบาย
นี่ไงฮะก็ออกมาบอกแล้วแฟนก็โล่งใจค่ะ
คุณหนุ่มยังเผยด้วยนะว่าวันคล้ายวันเกิดปีนี้ขอบคุณนิโครจริงค่ะ
ที่จัดเซอร์ไพรส์ปาร์ตี้เล็กให้นะ

ซึ่งเป็นสิ่งที่นักแสดงหนุ่มถูกใจไม่น้อยเลยค่ะ
เพราะว่าคนที่ชวนมาก็จะเป็นน้องที่เตะฟุตบอลด้วยกัน นะครับ
แล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่มันใหญ่โตมากมาย

เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยไม่เคยเลี้ยงวันเกิดเลย

มีพี่ที่เราเคารพหลายท่านนะฮะ
ก็ร้องเพลงให้เบิร์ตเดย์ให้ก็รู้สึกว่าโอ้โหประหลาดใจ

พี่กี้ซื้อสตัสครับรองเท้าเตะฟุตบอลให้
นี่แหละก็ถูกใจกันไปนะคะ
นอกจากจะมีการเซอร์พงเซอร์ไพรส์

ที่ให้เกิดมาที่เลี้ยงดูมาที่อนุญาตให้เรียนนะ